คุณผู้ชมคะเดี๋ยวผักแพงแบบนี้นะ
แจกฟรีไปเลยละกัน ไม่ได้พูดเล่นพูดจริง เฮ้ย
มีแจกด้วยเหรอ ก็นี่ไงไปต่อแถวรับได้เลย
เดี๋ยว มันคนละอารมณ์เลยนะเมื่อกี้ ผักแพงมีอะไรบ้างเออ

แล้วมาใส่เป็นชุดในรถแต่งซิ่งแบบนี้
ขิงขาตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวเป็นชุดแบบนี้

ชาวบ้านได้รับแล้วชูถุงผักขึ้นมา

เพราะว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชม
น้ำใจคนไทยมันมาแบบเต็มที่จริง

ก็อบพยพมาอยู่ตรงเต็นต์ตรงริมถนนแบบนี้
ส่วนใหญ่เขาจะได้พวกแบบน้ำดื่มใช่ไหม

ท่านรองนายกอบตสะแจง รองพัชรพลวงใหญ่เนี่ยนะคะ

เราไม่ได้แจกถุงยางชีพแบบคนอื่น
เราแจกผักละกันผักสดแบบนี้ แต่ก่อนมันจะมีโมบายพาณิชย์ใช่ไหม
ใช่ ใช่ อันนี้อันนี้มาเป็นรถโมบายเหมือนกันค่ะ เออที่ขายของลดราคา อันนี้แจกเลย
แต่เป็นรถแบบแต่งซิ่งเลยอะ ขิงขาตะไคร้มะนาวใบมะกรูดแพ็คมาเป็นถุง
เป็นถุงเป็นถุงแบบนี้แล้วเราก็ไปคุยกับรองนายกอบตสะแจงเนี่ยนะ
ก็บอกว่าพืชผักสวนครัวที่เอามาแจกเนี่ยก็ได้มาจากพี่น้องชาวตำบลสะแจงนี่แหละ
เขารวบรวมกันมาแล้วก็ให้ผมมาเป็นตัวแทนตระเวนแจก
ผมไปแจกที่ตำบลทัพยาที่อำเภออินบุรีเนี่ยมาร้อยชุด แล้วก็ไปแจกที่อำเภอเมืองอีก สามร้อย ชุด
โอ้โหนี่สุดยอดมากนะชาวตำบลสะแจงเขาก็แบ่งปันน้ำใจกันให้กับคนที่เดือดร้อนนะคะ
ครับ ทีนี้น้ำใจยังไม่หมดค่ะหลั่งไหลมาต่อเนื่อง
คราวนี้เนี่ยพี่บังออนพี่บังออนเป็นเจ้าของร้านลาบยะโสสาขาวัดมะปรางค่ะ
อย่าบอกนะว่าแจกลาบแจกส้มตำ จริงเหรอ ถูกต้องค่ะดอมจริง
คือเอาขนมะละกอเนี่ยเส้นมะละกอแบบนี้เอามาสี่สิบโล
มาตำส้มตำแบบแซ่บใส่ถุงนะเป็นพันถุงเลย
ใช่ให้พี่น้องผู้ประสบภัยค่ะอยู่ในพื้นที่ชุมชนวัดมะปราง
ให้ได้กินแซ่บกัน ที่แดงแดงนั้นไม่ใช่อะไรนะ
สีเต็นท์ สีเต็นท์ สีเต็นท์ ใช่ เออจะบอกว่าพี่เบิร์ต ไม่ได้
ถ้าเกิดว่าพี่เบิร์ตแบบไม่ใช่แค่ส้มตำอย่างเดียวนะ
ยังมีอย่างอื่นอีกนะ ลาบ เหนียวผลไม้ไอติมหมูทอดมากันครบเลยค่ะ อะไร ไอติม
แต่ย้ำนะอันนี้เขาให้กับผู้ประสบภัยเท่านั้นนะคะ

เราได้เห็นน้ำใจของคนไทยแล้วเราดูน้ำหน่อยไหม
น้ำในเขื่อนนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้าง
ระดับน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาล่าสุดเนี่ยวัดได้ สิบเจ็ดจุดหกแปด เมตรเนี่ยนะคะจากระดับ น้ำทะเลปานกลาง อืม
แล้วก็การระบายน้ำก็ลดลงค่ะ
จากก่อนหน้าเรารายงานว่า สามพัน กว่า

ตอนนี้ลดลงมาอยู่ที่อัตราประมาณ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ
แล้วน้ำท้ายเขื่อนก็ลดลงด้วยเหมือนกัน
แต่ก็ยังถือว่าสูงกว่าตลิ่งอยู่ประมาณสักครึ่งเมตรนะคะ
พื้นที่เหนือเขื่อนสามอำเภออย่างอำเภอเมืองชัยนาทวัดสิงห์มโนรมเนี่ย
บ้านเรือนยังได้รับผลกระทบคุณผู้ชมเห็นเรือแบบนี้
น้ำยังท่วมอยู่ท้ายเขื่อนก็ยังมีน้ำท่วมขัง
น้ำสูงประมาณห้าสิบเซนก็มีแต่ถ้าเกิดสูงหนักหน่อยก็สองเมตรมีเหมือนกันนะคะ
นี่ชั้นแรกยังจมอยู่เลยนะหลังนี้